คุณผู้ชมคะเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย

คืออย่าคิดว่าแบบคือเห็นคนถือกันเยอะแยะ

เขาเอาจริงจริงเพราะว่าเนี่ยค่ะล่าสุด

เป็นพ่อค้าขายบุหรี่ไฟฟ้าออนไลน์
ได้ของกลางเพียบแล้วก็โดนจับจริงด้วยนะคะ

เป็นชาวอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ
ถูกตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่ควบคุมตัวได้
หลังพันธ์ตำรวจเอกปิยพันธ์พัทรพงศิลป์
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
ประกาศขายผ่านทางเฟซบุ๊กไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย

ซอยช่างเขี้ยนถนนห้วยแก้วตำบลช้างเผือก
พอผู้ต้องหาขี่รถจักรยานยนต์ลงมาก็เลยแสดงตัวเข้าจับกลุ่มพร้อมของกลางก็คือบุหรี่ไฟฟ้านี่แหละ
จากนั้นพอนำตัวไปตรวจค้นในห้องพักที่อพาร์ทเมนต์ซอยช่างเคียน
ก็ไปยึดบุหรี่ไฟฟ้าพร้อมอุปกรณ์และน้ำยาได้อีกเกือบสามสิบรายการนะคะ
ข้อกล่าวหาก็คือขายบุหรี่ไฟฟ้าหรือน้ำยาเติมบุหรี่ไฟฟ้าโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตามคำสั่งของคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
ผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาค่ะ
ถือว่าเป็นสินค้าต้องห้ามในการนำเข้าราชนาจักร

ใช่ห้ามนำเข้าห้ามให้บริการนะครับ